มาดูเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายข้าวหมูแดงบริเวณถนนราชพฤกษ์นะครับ
ซึ่งเหตุนี้นะครับทำให้มีเจ้าของร้านข้าวหมูแดงวัย หกสิบหก ปีเสียชีวิตคากองเพลิง
แต่ทีนี้ครับผลชนะสูตรศพมันออกมานะฮะว่าเจ้าของร้านที่เสียชีวิตรายนี้นะครับ
มีรอยฟกช้ำรวมถึงกระดูกต้นคอเว้าและแตก
ลูกสาวพร้อมทนายรณรงค์แก้วเพชรก็เข้าร้องเรียนต่อตำรวจสภ.บางขุนเทียน
โดยแจ้งว่าการเสียชีวิตของบีดาเป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
คดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่ง
บริเวณถนนราชพฤกษ์เขตภาษีเจริญกรุงเทพ
ทำให้บ้านสองชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้
ถูกไฟโหมลุกไหม้จากชั้นสองของบ้านวอดเสียหาย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องพยายามเข้าไปในบ้าน
เพื่อดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้
กลับพบว่าประตูทางเข้าหลักหน้าบ้าน
ซึ่งเป็นประตูเหล็กทึบสีเขียวมีโซ่คล้อง
ถูกล็อกกุญแจจากด้านนอกเอาไว้

ใช้เวลา สี่สิบ นาทีระดมฉีดน้ำเพลิงจึงสงบ
โดยมีญาติและเพื่อนบ้านมามุงดูด้วยความตกใจ
แน่นอนว่าประเด็นประตูล็อกจากด้านนอก
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจตั้งปมข้อสงสัย
ประกอบกับสภาพศพของนายอนันต์แสงอุไร

ที่ถูกไฟคลอกนอนคว่ำหน้าไร้วิญญาณ

จากภาควิชานิติเวชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

เพราะขาดอากาศจากการบีบรัดบริเวณลำคอ
หลอดลมมีเพียงเขม่าวควันเล็กน้อย

นายอนันต์สวมสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท
เหรียญจตุคามรามเทพเลี่ยมทอง

และแหวนทองที่นิ้วนางข้างขวาสองวง
รวมถึงมีเงินสดอยู่ในกระเป๋ากางเกง

แต่จากการตรวจสอบพบว่าสร้อยคอทองคำหนักห้าบาท
ห้อยจตุคามรามเทพเลี่ยมทอง
รวมถึงเงินสดไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทได้หายไป

และยังพบแหวนเพชรตกอยู่ด้วยหนึ่งวง
แต่ลูกของผู้เสียชีวิตไม่รู้ว่าเป็นของใคร

ทำให้ญาติเชื่อว่านายอนันต์ถูกฆาตกรรม
โดยถูกทำร้ายก่อนเผาบ้านอำพราง
จึงประสานทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย

เข้าร้องเรียนต่อรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเก้า
และนำหลักฐานบัตรประชาชนไม่ทราบเจ้าของ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพ่อที่บ้าน
เพราะหวังว่าอยากให้พ่อไปสู่สุขติ
ก็น่าจะต้องเป็นคนใกล้ตัว
คือถามว่าเป็นคนคิดว่าเป็นคนใกล้ตัวไหม
ก็ไม่ไม่ปักใจเชื่อทีเดียวเพราะว่าคือคือคนเขาก็ไปมาหาสู่พ่อหลายคนอะ
เพราะพ่อเป็นคนชอบดื่มเหล้าเพื่อนฝูงออกมาบ่อย
หรือคนนู้นคนนี้หรือจะเป็นคนที่มากินข้าวแวะมาคุย
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าพ่อเป็นคนชอบคุย
เวลาคนนู้นคนนี้มาเขาก็จะคุยเขาจะมาคุยเล่นอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้อะเราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าใครเป็นคนทำ
ด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าได้สั่งการให้ชุดสืบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสองตัวที่อยู่ภายในร้าน

เบื้องต้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
และจะเรียกคนใกล้ชิดของผู้ตายเข้ามาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อเร่งคลี่คลายคดีและให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายต่อไป
สำหรับนายอนันต์ผู้ตายเคยหอบหลักฐานเข้าร้องกองปราบ
ให้ช่วยตามหาลูกสาววัย สามสิบเจ็ด ปี หลังจากนายซีม่อนบินตัน
สามีชาวอิสราเอลกับลูกชายวัยสิบเจ็ดปี
ถูกจับคดีฆ่าหันศพโบกปูนอดีตนายตำรวจสัญชาติเดียวกัน
จนกลายเป็นข่าวคลึกโครมเมื่อปี สองพันห้า
และลูกสาวก็หายตัวไปอย่างปริศนา
ผลชนสูตรศพพบว่านายอนันต์เสียชีวิตจากการถูกบีบรัดคอ

แต่ลูกสาวคนเล็กและญาติญาติก็มั่นใจว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว
เพราะผ่านมานานหลายปีรวมถึงทั้งคู่ก็รับโทษอยู่ในเรือนจำและสถานพินิษฐ์
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ
ระวีการแก้วิจิตรายงาน